คุณผู้ชมฮะเรามาดูกรณีของคุณแตงโมกันบ้างดีกว่านะครับ
พรุ่งนี้แล้วจะมีพิธีชาปนกิจแล้วนะ
ท่ามกลางเรื่องของคดีที่หลายคนยังจับตามองอยู่
ท่ามกลางเรื่องของอะไรที่มันเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียล
ไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงไม่ว่าจะเป็นคลิปภาพ
ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายของคนบนเรือทั้งหมด
กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองอยู่นะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องของนี่

มีการโพสต์อัปเดตเป็นระยะนะครับ
นี่เมื่อวานก็โพสต์กันออกมานะฮะทางเพจปล่อยภาพ
ปล่อยภาพต้นขาของคุณแตงโม
ที่มีรอยฟกช้ำพร้อมระบุข้อความว่าขาเราเจ็บ
เราจะไปนั่งยองฉี่ท้ายเรือได้อย่างไรนะไอ้เพื่อนรัก
จากนั้นโอ้โหไล่เลี่ยงกันต่อมาเลยเมื่อวานสี่โมงครึ่ง

ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
แล้วก็มีเสียงด้วยนะว่าเธอพูดว่ายังไงฮะ

โอ้โหคลื่นขนาดนี้
ดีกว่าอยู่กับแฟนกลางคืนที่บ้านอีกนะ
มันกระแทกจริงค่ะ
อ้าวออกมาอาทิตย์ออกไปแล้วครับ

ส่วนช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนโพสต์คลิปเสียง

เป็นคลิปเสียงสนทนาของบุคคลสองคน
พร้อมติดแฮชแท็กไอ้เพื่อนรักเวลาจะหมดแล้ว
เสียงแบบนี้คนฟังเขาบอกโอ้โห
ทิ้งอะไรสงสารใคร

โพสต์นี้มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็นจำนวนมาก

ขณะที่บางคนนะบางความเห็นบอกว่าเสียงคุ้นนะ
และคำว่าสงสารมันก็เสียงคุ้นมาก

ส่วนอีกภาพหนึ่งฮะโพสต์เมื่อช่วงหกโมงเช้าเนี่ยฮะ

พร้อมระบุข้อความว่าสภาพหนู

แต่จากฝีมือใครเครื่องหมายคำถาม
ชี้แจงให้หน่อยได้ไหมไอ้เพื่อนรัก

จะมีราวแขวนเสื้ออยู่ด้านหลังนะครับ

โดยบริเวณต้นแขนด้านหลังมีบาดแผล

แล้วก็เมื่อช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
กระติกและแซนนั่งที่หัวเรือ

ถือแก้ววายส่วนแตงโมไม่ได้ถืออะไร
พร้อมมีการระบุข้อความบอกว่าสังเกตนะคะ
โมไม่ค่อยได้ดื่มเลยส่วนเพื่อนทั้งห้าคนดื่มหมด
แต่ทำไมผลตรวจแอลกอฮอลอยู่ที่โมคนเดียวถึง เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
พูดความจริงสิไอ้เพื่อนรักนะครับ
มีคนกดติดตามแล้วหนึ่งล้านสองแสนคนนะฮะ
ท่ามกลางความสงสัยของบรรดาผู้คนในโซเชียลว่าใครกันนะ
ที่เป็นคนปล่อยภาพของแตงโมในวันเกิดเหตุ
หรือจะเป็นคนจากแดนไกลเอาง่าย
เขาก็ตีความไปว่าเป็นคุณแจ๊คนะ

เรื่องกรณีของบังแจ๊กคุณแม่คุณแตงโมได้ให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงนะเราก็ถามคุณแม่เหมือนกันว่า
คุณแม่คุณแม่คุณแม่คิดว่าใครเนี่ยเป็นคนโพสต์
คุณแม่โพสต์ไหมตัวแม่เองอะยืนยันว่าแม่ไม่ได้โพสต์หรอกส่วนมือถือของแตงโมตอนนี้แม่บอกค่ะบอกว่าฝากไว้ที่ทนายเดชาแล้วนี่ตอนที่นัก
ข่าวได้คุยเนี่ยนะคุณแม่บอกว่าจริงๆตำรวจคืนโทรศัพท์ของตังโมให้กับแม่แม่ก็เก็บเอาไว้ที่บ้านห่อถุงอย่างดีแม่ใช้ไม่เป็นแม่ไม่อยากจับ
สงสารลูกทีนี้พออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแม่เปิดดูเพราะว่าแม่อยากรู้ไง
ว่าเอ๊ะกระติกเนี่ยภาพที่กระติกลบไปมันเป็นภาพอะไรนะ
แม่มีรหัสโทรศัพท์แต่แม่ไม่มีบัญชีโซเชียลไหม
แม่ไม่มีพาสเวิร์ดเข้าแม่ก็ดูได้แต่ภาพในมือถือ
แม่บอกโอ๊ยถ่ายเป็นร้อยภาพเลยพวกบรรยากาศในเรือภาพพวกนี้

แล้วแม่ก็บอกนะคะบอกว่าแม่น่ะไม่ได้เป็นคนเอามือถือไปให้นายอัจฉริยะนะ
แม่ไม่รู้จักแต่แม่ยอมรับว่ามือถือของน้องโมน่ะ
แม่ฝากไว้ที่ทนายเดชาให้เก็บไว้อยู่ที่ทนาย
แล้วถามว่าทนายเดชาจะเปิดได้หรือเปล่า
จะเข้าไปดูในเฟซบุ๊กจะเข้าไปโพสต์หรืออะไรได้หรือเปล่า
แม่บอกว่าทนายเดชาก็ไม่มีรหัสเหมือนกันนะคะ

ภาพที่เขาถ่ายรูปกันตอนลงเรืออะไรเงี้ยนะคุณแม่คุณแม่ดูได้หมด

อืม คุณแม่ก็ก็เห็นลูกกระติกไอ้ลูกยกมือเมื่อเช้าอะ

โพสต์ไม่เป็นเครื่องยิ่งขึ้นแบบนี้

แต่ลูกอย่างเดียว เรื่องบรรยากาศในเรืออะไรนี้ไม่มีนะหมายถึงว่าใครทำร้ายอะไรกันยังไม่มีนะคะ

ม งั้น เพราะว่าไม่อยากไม่อยากยุ่งแล้วไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับคุณแม่ละให้ทนายเก็บไว้เลย
เนี่ยค่ะแล้วก็ถามคุณแม่เหมือนกันว่า
มันมีข่าวออกมาว่าแม่คุยกับบังแจ๊ก
แม่ก็บอกนะว่าแม่ก็คุยจริงแหละ

ก็คุยเรื่องที่บางแจ๊กถามกระติกว่าในเรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเท่านั้น
คือนักข่าวเราคุยกับคุณแม่นะถามคุณแม่คุณแม่เนี่ย
มีกระแสออกมาว่าคุณแม่คุยกับบันแจ๊กทุกวันเลย

ก็คุยจริงแลกเปลี่ยนอะไรกันบ้าง
แม่บอกว่าจริงแม่ก็อยากจะบอกนะ
แต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในสำนวนคดี

ซึ่งจริงแม่ก็เผยกับนักข่าวของเราเหมือนกัน

เออเราก็ไม่เปิดเผยนะครับ
แต่คุณแม่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมาอยู่ในคดีแล้ว
และอย่างแม่ยอมรับคุยกับเขาจริง